เรื่องของเด็กกับแหล่งน้ำนะครับ
โคราชเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำอยู่นะฮะ
ก็พ่อแม่เขาก็พาลูกหลานไปเที่ยวไปเล่นไปตกปลาแถวนั้น

เด็กอยู่ด้วยกันนะฮะพักเดียวฮะจมน้ำลงไปนะฮะ

มา
โอ้ยแม่มันไปไหนแม่นะ เด็กน้อยจมน้ำ
นี่ฮะดีนะน้องผู้หญิงนี่ตะโกนเรียกนี่บอกช่วยหน่อยนี่
ช่วยด้วยค่ะน้องหนูจมน้ำค่ะพี่
โอ้โหท่านผู้ชมฮะตัวเล็กเล็กทั้งนั้นเลย ค่ะ
อยู่ที่แหล่งน้ำตรงนี้นะครับนี่เป็น สระน้ำลำคลองพวกนี้เนี่ย
โอ้โหเขาเตือนเลยนะครับว่าเด็กนี่ต้องระวังเลยนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตะบนสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เลยอยากจะฝากย้ำกันว่าคลาดสายตาละสายตาไม่ได้จริง
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับสระน้ำตรงนี้เป็นสระน้ำเก่านะครับ
ซึ่งมันกะความลึกไม่ได้นะแต่ลึกแน่
ชาวบ้านจะมาตกปลากันบ่อยมานั่งเล่นแถวนี้กันบ่อย
แล้วล่าสุดเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่อันนี้เป็นคนในคลิปด้วยนะฮะ
ที่พยายามเข้าไปช่วยเด็กนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนบ่ายสองเมื่อวานนี้
นะก่อนเกิดเหตุพ่อกับแม่ พาเด็กเด็กเป็นเด็กผู้หญิงสามเด็กผู้ชายหนึ่ง
มานั่งเล่นแถวริมสระ แล้วพ่อกับแม่ของเด็กไม่รู้ว่าไปไหนนะ เด็ก
ก็อยู่กันลำพังจากนั้นก็มีน้องผู้หญิงเนี่ย
ตะโกนมาขอความช่วยเหลือนะฮะก็ไปช่วยกันนะฮะ
ใช้เวลาอยู่ห้านาทีได้นะครับในการพาเด็กที่จมน้ำเนี่ยขึ้นมา
พี่ตูนเอาน้ำราดเนี่ยเอาน้ำมาก่อนเร็ว อ่าคือเหตุการณ์นี้โชคดีที่หนูน้อยคนนี้รอดชีวิตนะฮะ
เพราะช่วยกันได้เร็ว โชคดีผู้ใหญ่อยู่แถวนี้เยอะด้วย
คือบางข่าวอะสระน้ำอยู่นู้นอะ ไกลไปนู่นกว่าจะเด็กจะวิ่งมาเรียกกันแบบ ค่ะ
ไม่ทันนี่ตะโกนเรียกก็เลยมาช่วยกันทัน ชาวบ้านในพื้นที่เขาฝากเตือนเอาไว้
หน่อยนะฮะ
บอกผู้ปกครองด้วยค่ะเตือนภัยผู้ปกครองอย่าพาน้องมาต่อให้มีผู้ปกครองอยู่ดูก็ไม่แน่
จริงไม่มีที่กั้นไม่มีเหล็กกั้นด้วยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้ถือว่าโชคดีที่ ยังไม่ถึงกับเสียชีวิต ใช่ค่ะยังโชคดี